วันนี้จะตามคุณจูด้งไปที่อำเภอบ้านลาดจังหวัดเพชรบุรี
ได้ยอดเยี่ยมขนาดไหนติดตามกันเลยกับ
ยืน

ต้องบอกเลยว่าวันนี้ผมมากับเสือภูเขาคู่ใจครับ
ตอนนี้ผมอยู่ที่ทุ่งนาป่าตานอำเภอประหลาดจังหวัดเพชรบุรี
แต่ว่าผมมากับพี่คนหนึ่งพี่กบ

โอ้โหท่าสวยเนี่ยแต่ยังแพ้ผมนะครับ
มันเป็นเรื่องปกติของคนหนุ่มกับคนสูงอายุ

แกล้งเหนื่อยหรือไม่เหนื่อยไม่สำคัญ

ตรงนี้ครับทุ่งนาป่าตานของบ้านลาดเพชรบุรีเนี่ย
มันมีเส้นที่เราให้ปั่นจักรยานสู่ภูเขาสนุกเนี่ย

เหนื่อยมากเลยครับพี่กบ
คนหนุ่มไงเป็นไงล่ะแรงเหลือแรงเหลือ
เสียท่าสวเลยคุณผู้ชมครับ
ก็เข้ามาพักที่บ้านไร่กลางก่อน

ไงเหนื่อยแล้วสิ

แต่ว่าพอได้บรรยากาศที่นี่ไปโอ้โหร่มลื่นมาก

แน่นอนอยู่แล้วบริเวณเนี้ยของบ้านไร่กาเนี่ย
มันไม่ใช่เฉพาะมีต้นตาลมีทุ่งนาอย่างเดียว
เขามีพื้นที่ที่ทำเรื่องของเกษตรอินทรีย์ด้วย
พืชผักผลไม้ต่างๆที่ไม่ใช้สารเคมีเลย

แล้วก็ลมลื่นแต่มันจะต้องไปอีกหลายที่ครับ

โอ้โหอยากเห็นแล้วอยากไปเลยพี่กบ
ผมพร้อมมากแล้วฮะ ไปเลยไหม เย็นเย็นเย็นเย็น

เติมให้เต็มก่อนเติมพลังให้เต็มก่อนแล้วค่อยไป
โอ้โหจัดไปพี่กบ

ก่อนมานี่เราไปทำอะไรกันมาเมื่อกี้

ปลูกต้นไม้ด้วยการยิงเมล็ดเม็ดมะค่า
เข้าไปในป่าจะให้มันไปขึ้นเอง
ต้นไม้ถ้ามันขึ้นเองโดยธรรมชาติหนึ่งต้น

เราเอาต้นกล้าไปปลูกหนึ่งยี่สิบสามสิบต้น

คนเราไม่ต้องลดน้ำเทวดาลดน้ำให้ เออ
พอฝนหยุดซาซาปั๊บลมเริ่มมาแล้ว
แล้วตอนนี้เราก็มาเสพสุขกับธรรมชาติของเรา

เหมือนธรรมชาติเขาสร้างสรรค์ให้เราเลยนะพี่
นั่นแหละคือสิ่งที่เราได้จากธรรมชาติ

ในห้องแอร์ห้องสี่เหลี่ยมมากเลยนะฮะ

หายใจไปมีควันนู่นมีนั่น
มานี่ออกซิเจนร้อยเปอร์เซ็นต์ระวังช็อก

ไม่เคยปรับตัวเองให้เข้ากับธรรมชาติ
พอเราร้อนเราก็มี air condition
เราอยู่ในพื้นที่หนาวก็มีฮีเตอร์
แต่วันนี้เราปรับตัวเราเองให้เข้ากับธรรมชาติ
เราอยู่กับความอุดมสมบูรณ์ความเขียวของต้นไม้
มีลมพัดมามีป่า
ด้านหลังเป็นภูเขาด้านหน้าเป็นน้ำแบบนี้ครับ
นี่คือเราเข้ามาหาธรรมชาติว่าแล้วชน อ่า
ทำให้เรารู้จักอนุรักษ์ธรรมชาติจริงใช่ไหมครับ
มันมีสี่อันที่ทำได้

ปรับการเดินทางของเรา เรามาอะไรครับ
จักรยาน สอง อ่า

เชยเมื่อกี้เราไปยิงลูกกระสุนปลูกป่า
เท่ากับเราสร้างต้นไม้ที่มาดูดซับคาร์บอน
บอกต่อก็เนี่ยครับ ลุง
กำลังจะบอกท่านผู้ชมนี่แหละว่าทำแบบนี้มันได้อะไร
วันนี้พวกเราสองคนขอตัวลาไปก่อน สวัสดีครับ สุดยอดเลยคุณจูด้ง ทุกวันนี้เขาติดเที่ยวป่าแล้วนะ ไม่กลับ ค่ะ เออไม่ยอมกลับมาสักที
มาเลี้ยงลูกเลี้ยงเมียแล้วนะเห็นว่าอย่างนั้นนะ เดี๋ยวบ่ายนี้ก็ได้เจอกันนะเดี๋ยวจะถามเขาดูว่าเป็นยังไงบ้างใครมีโอกาสลองไปเที่ยวแบบ low carbon นี้ดู